เดี๋ยวพาไปหาเมนูปิ้งย่างอร่อยทานกันทั่วประเทศเลย

ตลอดกินวันนี้พาไปกินร้านปิ้งย่างข้างทาง
ที่มีอาหารรสเด็ดถึงขั้นเช็ดน้ำลายแทบไม่ไหวเลยล่ะค่ะ
เพราะเรารวบรวมร้านปิ้งย่างที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร

ร้านแรกที่จะไปก็คือร้านเหยไซย่าง
ร้านขายไส้ย่างรสเด็ดที่ใช้รถบรรทุกขนาดเล็ก
ดัดแปลงจนเป็นร้านแบบนี้
พร้อมกับไส้ย่างนัวที่มีเคล็ดลับอร่อยชัวร์ไม่เหมือนใคร
ด้วยการล้างไส้ให้สะอาดและสูตรการหมักที่เข้มข้น
รวมถึงการใช้เตาย่างที่เป็นเตาลมร้อนพิเศษ
ซึ่งทางร้านสั่งทำขึ้นเพื่อให้ไส้ย่างที่นำมาย่างนั้น
กรอบนอกนุ่มในรสชาติชุ่มชำถึงใจแบบสุด
โดยเฉพาะถ้าได้ทานกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของที่ร้าน
ที่คิดค้นเองแล้วแล้วก็บอกเลยว่าแซ่บไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ
โดยราคาไส้อ่อนนั้นอยู่ที่ไม้ละสิบบาท
ส่วนไส้ใหญ่ไม้ละห้าบาท
ใครอยากมาลิ้มลองความแซ่บนวลละมุนลิ้นแบบนี้แล้วแล้วก็
มากันได้เลยที่ร้านเหยไซย่าง
บริเวณริมถนนสี่แยกโรงเรียนสามัคคีวิทยาคม
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ
ปิ้งย่างร้านเด็ดร้านต่อไปจะเป็นอะไรไปไม่ได้
นอกจากนี่เลยร้านหมาล่าจ๊าดลำ
กับหมาล่ารสเด็ดที่พลิกแปลงสูตรให้เข้ากับคนไทย
จนมีรสชาติที่อร่อยล้ำไม่เหมือนใครเลยล่ะค่ะ
ซึ่งที่ร้านเขาก็ใช้น้ำพริกเผาผสมกับงาป่น
แล้วก็มาทาพร้อมกับเครื่องปรุงหมาล่าอีกที
ซึ่งก็จะได้รสชาติเผ็ดร้อนและหวาน
เป็นเอกลักษณ์ความอร่อยเด่นที่ลงตัวเลยล่ะค่ะ
เห็นทีเด็ดแบบนี้บอกเลยว่าราคาเพียงไม้ละสิบบาทเท่านั้น
วันจันทร์ถึงวันพฤหัสที่สวนสาธารณะหน้าอ่าวประจวบ
ส่วนวันศุกร์และเสาร์อยู่ตลาดนัดชุมชน
ถนนเลียบชายหาดหน้าอ่าวประจวบจังหวัดประจวบคิริขันค่ะ
ไปกันอีกหนึ่งร้านเด็ดที่สายปิ้งย่างห้ามพลาด
นั่นก็คือลาปิ้งอินเตอร์
ปิ้งและลาบคั่วเสียบไม้เจ้าแรกของเชียงใหม่
โดยจะนำเอาหมูที่บดแล้วมาคลุกเคล้ากับเครื่องลาบรสเด็ด
และก็นำไปหมักไว้ในตู้เย็นหนึ่งคืน
เพื่อให้เนื้อหมูมีความนุ่มเหนียวอร่อย
แล้วค่อยนำไปกดในแม่พิมพ์

ก็สามารถเป็นของฝากเก๋
และรับประทานได้ยาวนานแล้วล่ะค่ะ
ที่ผ่านมาเวลาเพื่อนหรือว่า อ่า

ก็จะชอบเวลาไปร้านอาหารก็จะมีไส้อัวแคบหมู

จะทำยังไงให้ลาบเนี่ย
มันเป็นของฝากที่นักท่องเที่ยวสามารถหิ้วไป กลับบ้านไปฝากญาติพี่น้องได้
ก็เลยคิดค้นกันมาจนกลายเป็น ลาบปิ้งอินเตอร์นี่แหละครับ
อร่อยแปลกตาแต่รสชาติถูกปากแบบนี้
อร่อยได้ในราคาเพียงถุงละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ใครสนใจสั่งได้เลยที่เฟซบุ๊คลาปิ้งอินเตอร์
และนี่ก็คือร้านเด็ดปิ้งย่างทั่วไทยที่ตลอดข่าวของเรานำเสนอความอร่อยแซ่บอร่อยนัว
กับสูตรลับความอร่อยที่ไม่ธรรมดา
ใครอยากเลือกอร่อยแบบไหนไปแซ่บนัวกันได้เลยค่ะ
สุดยอด เออมันเก๋ ลาบปิ้งของพี่เขานึกว่าไอติม แท่งใหญ่มาเริ่มเทิมเลยนะ
ก็กินอิ่มจุใจไงไอเดียใหม่พกพาง่าย
หมาล่าหมาล่านี่จะแบบเผ็ดร้อนชาลิ้น อยากทานนะอยากลองทานเหมือนกันนะ
แต่ละอย่างนี้น่ากินน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับ เฮ้ยไส้ย่าง